จังหวะเวียงศอกแล้วไปโดนแล้วพอคู่ชกมีอาการก็ข ย่ำเลยนะพี่ชัยนะ สุดท้ายเอาไม่อยู่จริงๆนะครับก็เป็นโจโจ้ที่เก๋ากว่าเอาชนะไปได้อืม ครับ

เอ้าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูครับจะย้ำแค้นหรือว่าจะโดนมังกรเพชรล้างตา

กับมวยรองคู่เอกเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงขนองศึกกกรรมนาศ

ชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง

มังกรเพชรสกสุงัยยิม
ชื่อศักดิ์ศรีแสงอรุณ

ชนะ สี่สิบสาม ครั้งแพ้ สิบเก้า ครั้งครับ

คู่นี้แค้นกันมาข้ามปีเลยนะครับ

เคยแพ้ไว้ที่ลุมพินีนะครับ

ยกห้านี่ต่อยคู่ชกร่วงด้วยครับแต่ว่ากรรมการไม่นับนะครับ
เที่ยวที่แล้วไปต่อยพิจิตรสายาบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวไปครับ
ไม่ได้ศึกษาคู่ชกเลยว่าชกแบบไหนครับ
แต่เที่ยวนี้นี่เตรียมแล้วก็ วางแผนแก้เกมมาเป็นอย่างดีนะครับ

มุมแดงนี่ฟอร์มติดตานะวันนั้นน่ะแม่โดนแสนธนงเตะเกือบจะล่วง
วันนั้นโดนเตะเจาะยางครับ ทำท่าอาการไม่ดี เออ
แต่ก็มากระซวกเข่าจนแสนนงนี่มวยรุ่นพี่นี่
โดนเข้าไปโอ้โหแทบอ้วก
ไม่ทราบวันนั้นกลับไปบ้านเข้าห้องน้ำไม่รู้นั่งยังไงนะ

มุมแดงมีคุณกัมปนาทชูสุวรรณครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ในค่ายเลยครับคนองศึก
สดแรงเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะไฟล์ล่าสุดติดตาครับ
ขณะที่น้ำเงินมีพิจิตรศาลยาครับ

แต่วันนี้ยอดขุนพลนี่ไม่ดีนะครับ
ไปไม่ลาทั้งสองตัวเลยนะครับวันนี้

คู่หนึ่งก็ยอดขุนพลนิธิพัฒน์ก็เรียบร้อย

คู่ที่สองยอดขุนพลพอเมืองเพชรก็เรียบร้อย

มุมแดงคันนองศึกกกรรมนาศประจินบุรี
มังกรเพชรสกสุงไหงยิมหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับได้เปรียบด้วย
มาจากนครปฐมแดงสิบสี่น้ำเงินสิบหก
ซ้ายกับขวาสนุกแน่นอน

คู่ที่สองอะ โจโจ้น่ะ เป็นไง
รู้จักคนที่ชอบปิดทองหลังพระไหม
ชมสมชายสิบสามเหรียญเจ้าของสิบสามเหรียญ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างแม้กระทั่งทุกวันนี้ปืนกลก็ซ้อมอยู่นะ ปืนกลอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นเห็นไหม อืม
โหอยู่สี่ปีห้าปีกินนอนอยู่สบาย

ใช่ใช่ การฟิตซ้อมนี่แน่นอนนะอยู่กับสิบสามเหรียญ นี่นี่
นะ นี่ทีนี้มาดูคู่นี้แม่พูดถึงปืนกลแล้วอยากจะบอกแนะนำให้กับแฟนอีกครั้งหนึ่งว่า
วันที่สามสิบครับไม่ควรพลาดครับ

ไปดูว่านี่นี่เห็นไหม
ปืนกลครับเดิมพันสองล้านกับพระจันฉาย

เสียแขกกับเสียสุรัตน์ชาวระยอง
เพชรลำสินกับเพชรน้ำงาม
มรกฏสดมากของวิทยาเพชรสี่หมื่นกับปากกาเหล็ก

นี่คู่เอกก็เป็นเสกสรรซุปเปอร์แบงค์

พูดถึงรายการนี้เอกทุกคู่เลยนะครับ เออ มรกตคมสายไหมเดิมอะนะ
พูดถึงวิทยาแล้วก็มียี่สิบสามนะ

เพชรวิทยานี่เขาจัดเอานี่

เจอกับเสมอไหนมาจากไหนที่มาต่อยที่เนี่ย

บนเวที แดงขนองศึกน้ำเงินมังกรเพชรนะครับ
ท่านผู้ชมครับระเบิดศึกโต๊ะเล็กฤดูกาลสองพัน
สดทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

ซ้ายกับขวานี่สนุกแน่เน้นหมัดเน้นหมัดเลยเจาะยาง
ไอ้มวยต่อยหมัดเตะขาเนี่ยอันตรายนะ โอ้
มันระวังบนโดนล่างไงระวังล่างก็ขึ้น
บนเอา คืน เลยไง เอา คืนไง เจอ บ้างเจอบ้าง เจอ บ้าง

โอ้ยทิ้งหมัดขวาสวยเลย ถ้าดีก็
หัวใจจิตสารยากับกกรรมนาศนี่เกินร้อยทั้งคู่
สวยงามตีนี้

ตอนนี้ค่ายกรกรรมนาศอยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยเลยล่ะ

นี่เป็นภาพช้าของมวยยกแรกของคู่ที่สามครับ

เมื่อกี้ล่วงนะ ต่อยซ้ายต่อยขวาครับขนองศึก
ทางด้านมังกรเพชรโดนเข้าไปหน้าสะบัดเลยครับ

ศึกวันทรงชัยวันเบิร์ธเดย์ครับ
วันที่ สามสิบ มีนาคมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ศักดิ์ชัยโชติหรือมรัตนบัณฑิตครับ มุมแดง
มุมน้ำเงินนี่มังกรเพชรนี่สายเลือดดีนะครับ
อดีตที่พ่อต่อยมวยด้วยครับในนามกมลชัยครับ

เดี๋ยวดูครับลูกไม้หล่นใกล้ต้นหรือไกลต้น

น้ำเงินก็โต้ขวามาหนักใช้ได้เลยนะครับ
คู่นี้ต้องวัดปลายอย่างเดียวเลย

ซ้ายกับขวานี่ใส่กันแล้วสนุกครับน่ารัก
เน้นพยายามดูเท่าที่ดูนี่พยายามจะเน้นหมัดนะ

ขวาตรงใช้ได้ วันนี้ได้สองปอนด์แข้งขวาเตะติด
แดงสิบสี่น้ำเงินสิบหก วันนี้มันโยกขยับแล้วแข้งซ้ายออกครับ
นี่ขนองศึก แต่ถลำเข้าไประวังโตนตีนซ้ายแดงนะ
ถลำเข้าไว้กาดหล่นนี่ขึ้นคอเลยนะ
โอ้โหดูดูดูการโยกการขยับเห็นไหมใครหลุดใครหลวมนิดเดียวนี่เสร็จเลยนะ อืม
ไม่มีคำว่าแทร่จ้อง แทร่บูอย่างเดียว
แกงคอยแกงเสือเต้นเต้นไปเต้นมาคอยไปคอยมาไม่เอาครับตรงนี้ต่างฝ่าย
บวกหมัดอาวุธทันกันนะคู่นี้ซ้ายติดบังมังกรเพชรว่าไงมังกรเพชรหมูเน้นเน้นหมัดขวาเลยนะ
เดียวแล้วก็ลงไปได้นะนับน็อกได้นะ หงายท้อง
ไอ้เจ้ามังกรเพชรน็อกน็อกคู่ต่อสู้มาหลายไฟแล้ว

คุณจิตทำการบ้านมาเลยวันนี้มันเน้นหมัดเลย
วงใน ในมันเข่าอาชีพอยู่แล้วนี่
ไอ้เจ้าขนองศึก ค้ำ

ขยับต่อนะครับเสียช่วงนิดนึงเนี่ย
เกรงหมัดขวาวันนี้รู้สึกว่าจะเตรียมหมัดขวามาเป็นพิเศษเลยนะครับมังกรเพชร

พลาดนิดเดียวนี่หล่นนะโอ้โหดักศอกสวยเลยครับ
อาวุธนี่หลากหลายจริงเลยนะกกรรมนาศนี่ใช้ได้เลย
ได้ช่วงแต่วันนี้ต่อสองปอนด์

อันนี้ต้องติดตาม

ถ้าจะจับคอปั้มตีนี่เห็นทีจะลำบากนะ
ยากมันต้นต้นยกด้วยไงยกต้นต้น
ได้สองปอนด์แต่ตัวไม่ได้ใหญ่นะ

เตะกันเตะแล้วคาเห็นไหม

พูดถึงความสวยงามความพลิ้วต่างๆดูน้ำเงินดูดูจะได้เปรียบ เออ ดูสวยงาม อืม
อกหนามบ่งเลยนะจรวดศึกนี่มีซ้ายจิ้มคืนด้วยนะ
มัดซ้าย มาดู มันมันชิงเหลี่ยมกันอะ หลุดหลุดเปี้ยงครับแข้งซ้าย อืม
ระดับนี้ต้องการฟิตซ้อม

ซ้ายตรงมีขวา นานๆมีหมัดลักต่อยนี่ใช้ได้เลยนะจรวดศึกหมัดซ้าย
การขยับใกล้ๆยังมั่นใจนะเจ้ามังกรเพชร

โอ้โหนี่ครับทางด้านฝ่ายแดงขนองศึกนี่หวดแข้งซ้ายเขาเต็มลำตัวเลย ครับ
มังกรเพชรโดนไปถึงกับกระเด็นเลยครับ

มังกรเพชร ไม่ได้มวยเข่าสูงเก้งก้างเดียวครับ
เข่าซ้าย เป็นไงพี่ชัยผ่านมาตรงนี้
ครับ ดูว่า คะนองศึกครับ ออกอาวุธเนี่ยจะแจ้งรุนแรงครับเออ
ครับ แต่น้ำมือนี่ทรงมวยแน่นนะ ดูประสบการณ์ดีกว่านะครับ
แต่เดินเข้าไปเจอของยาวเจอแข้งซ้ายก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่ชัยนะ

ประจำนะที่ไม่เคยพลาดกับยอดมวยไทยรัฐ ใช่
นู่นไหนล่ะป๋าโยธาพระนี่แฟนประจำ
เช็คอาการหน่อยดิตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาครับเชียร์ตลอด เชียร์ทุกคู่
ก็หมายถึงเชียร์ทุกคู่นะ เชียร์ทุกคู่
โอ้โห ดูดู อ่าค้ำยันโอ้โห
คู่นี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามันแม่มันน่ารักทั้งคู่เลย

ผมว่าแพ้ชนะนี่ไปลุ้นกันได้ยกสี่ยกห้าแล้วครับคุณผู้ชม

พยายามค้ำ พยายามยัน

แล้วได้น้ำหนักสองปอนด์ด้วยดิสิบหก

ถ้าสิบหกเท่ากันนี่น้ำเงินตัวเล็กเลยนะ

มันดักแทงแล้วมันดักแทงแล้ว

พละกำลังเด้งตีเด้งตีไปเรื่อยแล้วครับ
ล็อกลัดฟัดตีไปเรื่อยครับมังกรเพชร

ถ้าติดในแบบนี้ดูน้ำเงินดูดีเลย
มั่นใจเลยคุณจิตหัวหน้าคณะเนี่ยที่มุม
ตอนนี้แข้งซ้ายเตะหลุด พยายามมี
มีศอกมางัดมีศอกมางัดต่างฝ่ายต่างแรก

ทรงมวยลักษณะมวยต้องเปิดเกมแล้วครับ
ตอนนี้นิ่งไม่ได้ละไอ้เจ้าขนองศึก
ขนองศึกอาจจะดูช้าไปนิดนึงครับแต่ช่วงดี
น้ำเงินนี่มีเด้งเลยนะวันนี้เด้งตีด้วย

หมัดขวามาอย่างดีเลยนะนี่ซ้ายก่อน

จรวดศึกแม่ยกนี้ดูช้าไปนิดนะ
ไปปล่อยโอ้โหไปตัวสูงไปโดนตัวเล็กกดอะ

ไอ้เจ้าเจอแข้งขวาโต้คืน
เป็นยังไงปลายยกใครทำได้
มาตรงนี้เป็นไงนี่ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
พลิกกันไปพลิกกันมาเห็นไหมพลิกสถานการณ์เปลี่ยนเสิร์ฟอีกหรือเปล่า
กรเพชรนี่หันมาเล่นจังหวะสองบ้างแล้ว
ล็อกในเด้งไหม ตีเอาเหลี่ยม
ตีไม่แรงนะครับตีแปะเอาเหลี่ยมไว้ก่อน

โดนพลิกเหลี่ยมลูกนี้เห็นลอยมาแต่ไกลเลย
มังกรเพชรคึกเหลือเกินนะ คึกเหลือเกินขวาเตะ เจอซ้าย
ขยับต้องเปิดเกมแล้วครับต้องไวต้องรีบ
มันต้องมีลูกยาวเข้ามาช่วยดิจรวดศึกหมดยก
กับมวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วครับสามยก
โอ้โหมังกรเพชรนี่เร่งเครื่อง ต่อยหมัดเข้าไป

โทนโอ้โหกระทุ้งเข่าเข้าลำตัวครับ

นองศึกโดนเข้าไปสะดุ้งสะเทือนเหมือนกันครับ
น้ำเงินนี่ดูเร่งจังหวะตัวเองขึ้นมานะแล้วทำได้ดีขึ้นนะ

แต่ฝ่ายแดงโดนเข้าไปดูเริ่มมีอาการเหมือนกันนะครับ
อ่าแม่ฝ่ายแดงก็เร่งเครื่องเต็มที่

ครับ เอาเชื่อว่ามุมแดงยังเดินเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวดูครับน้ำเงินจะกางตำรารับทันหรือเปล่าครับ
ติดตามยกที่สี่ครับยกนี้
แม่ที่มุมกัมปนาศชูสุวรรณบอกเลยครับ
ยกนี้ออกไป ทางขนองศึกนี่

เพราะมั่นใจว่าเอาอยู่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย

มังกรเพชรสกสุงหายิม

เตะขวาต่อยขวาใช้จังหวะสอง

ออกมายกนี้มาเน้นแข้งซ้ายเลยนะ
คนนองศึก คุณกรรมนาศสั่งมาเลย

หมดหรือเปล่ามังกรเพชร

ขยับเดินเปิดเกม

เด้งด้วยเข่าขวาตีแล้วกัน

ยกสามช้าไปนิดนึง แข้งซ้ายเริ่มเตะ

มังกรเพชรจะเหี่ยวปากเขียวหรือเปล่า

ทรงใครทรงมันเกมใครเกมมันเลยเนี่ย

น้ำเงินถ้าบิดเหลี่ยมไม่ออกนี่โดนซ้ายเต็มนะ
แต่แดงนี่ต้องระวังหมัดขวาด้วย

ตีเอาเหลี่ยมไม่เฉยลูกนี้

เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินชี้กันไปชี้กันมากรรมการเท่านั้นเป็น

เป็นอาวุธสำคัญสำหรับขนองศึกในวันนี้แข้งซ้ายนะ วงใน พยายามโก่งมาเรื่อยครับไอ้เจ้าขนองศึก

ลูกจับในมันอยู่กับไอ้เจ้ามังกรเพชรนะ
จับสวยกว่าไงจับล็อกอยู่เลย

มันทำไม่ได้พอทำไม่ได้นี่น้ำเงิน

เพชรแต่ว่าไอ้เจ้าขนองศึกเดินไว

เจอซ้ายลำตัวเจอขวาลำตัวบ้าง

มวยนี่เขาเรียกว่าวัดกันที่การฟิตซ้อมนะ

ต่อ ปัญหาไหม เออมีปัญหาหรือเปล่า

ปลายยกเหลืออีกสิบวินาที

มวยทุกคนนะครับถ้าโดนลูกนี้ส่วนมากจะหลง

มวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกสี่อะ

จนมังกรมังกรเพชรนี่เสียหลักเลยครับ

มังกรเพชรโต้ขวากลับครับ

องศึกยัดแข้งซ้ายเข้าลำตัวนี่เต็มเลยครับ

น้ำเงินนี่เตะออกแข้งได้ไวกว่าครับ

ฝ่ายน้ำฝ่ายแดงนี่ขนองศึกนี่จะช้ากว่าหน่อยครับ

ครับถ้าอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นี่เสร็จเลยนะครับ เชื่อว่าขนองศึกเร่งเหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
ติดตามยกสุดท้ายจะออกหน้าไหนครับ

ที่แดงนี่เน้นเลยนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายอย่างเดียวเลย

น้ำเงินหันมารอจังหวะสองครับ
มังกรเพชร
นาทีแห่งการหาผู้ชนะ

ใครทำได้จะใครทำได้เห็นเอาไปชัยชนะ

เจอแบบนี้เสียหายหรือเปล่า

แข้งขาอ่อนไปนิดนึงไปเสียจังหวะด้วยไง
มาดูดูมาเน้นแข้งขวาแล้วตอนนี้เจ้ามังกรเพชร

บีดกันมาบีดกันมาแล้วมาเจอแบบนี้ถือว่าเสียหายนะ

พื้นเพแล้วเป็นมวยเข้าอาชีพแต่วันนี้มาเน้นที่แข้งซ้าย
แล้วแดงน้ำเงินไม่แลกแล้วมังกรเพชร
ทีมงานนี่สั่งว่าต้องรีบต้องรีบต้องไวแล้ว
อย่ารออย่าจ้อง

มีเน้นมีเน้นเข้ามาจะเน้นหมัดเหมือนกันนะคะ
อืม หันมาชกง่ายขึ้นแล้ว
เม็ดเดียวหรือเปล่าเสียหายหรือเปล่า

เป็นไปได้เลยนะลูกนั้นแล้วที่มุมเลย
นี่คุมจังหวะแล้วน้ำเงินมังกรเพชร
ออกลีลาเขาเรียกว่าออกลีลา
อ้าวอ้าวไล่แขนตีไม่ได้
เอาละครับ ตอนนี้ทีมงานว่ายังไง
สั่งเน้นยกกำปั้นหมัดอย่างเดียว
นี่แหละครับหมัดซ้ายไวรีบเร็ว
เดินนี่ขนองศึกเจอแข้งขวา
ตอนนี้ออกลีลาไปเลยนะครับ นี่มังกรเพชร
ได้สองปอนด์ มันสองปอนด์มีผล น่าจะมีผลนะ
เห็นเลย ชกแล้วเหี่ยวเลยแดง
แต่ถ้าไม่ต่อถ้าสิบหกเท่ากันน้ำเงินก็เสร็จดิ
โอ้โหรับเลยแต่นี่รับแข้งเลย
เดินเข้าไปผิดจังหวะมาขวาสวนเลยนะ
ยังมีหมัดซ้ายยังมีหมัดซ้าย ในช่วงหนึ่งนาทีที่เหลือ
เป็นไปได้นะ ยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ห้าสิบ วินาที เดิน ก็ย้ำกันอีก ครั้งว่า
วันทรงชัยสิงห์มาวินวันที่สามสิบครับวันที่สามสิบที่จะถึงนี้นะครับ
ที่ราชดำเนินไปดูครับว่ามรกตกับปากกาเหล็ก
น่าดูกิ่งซางเล็กกับเสาเอกปืนกลครับ
กับพระจันฉายสองล้านและเสกสรรกับซุปเปอร์แบงค์
นี่นี่นี่โอ้โหแต่ละคู่สุดยอดทั้งสิ้น นี่ติดตามครับ
กับวันทรงชัย วันทรงชัยร่วมกับสิงห์มาวินเสียเล็กเสียเล็ก
นี่ร่วมในการจัด ระเบิดศึกโต๊ะเล็กฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันอาทิตย์นี้ครับ วันพรุ่งนี้นะครับ
ร้อยเชิงสิงห์มาวินกับฟ้ามงคลแถมบางไทร ร้อยสิบหก ปอนด์เท่ากัน
หัวหน้าคณะทั้งคู่นะครับกรรมนาถชูสุวรรณจิตสารยา
ชูมือให้น้ำเงินครับมังกรเพชรสกสุไหยิมน้ำเงินครับ
ชนะคะแนนขนองศึกกกัมปนาศรองคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ